เรามีเวลาให้เขากี่วันฮะหลังจากที่สารท่านมีคำพิพากษาออกมาแล้ว
แล้วเขายังไม่ใช้อีกเนี่ยที่เราจะไปบังคับคดี
โดยทั่วไปศาลก็จะกำหนดให้เวลาสามสิบวันแต่ถ้าเป็นคดีเล็กน้อย
มโนสาเล่อาจจะสิบห้าวัน นะครับถ้าคดีเล็กๆน้อย
อย่างเงี้สามสิบวัน อ่าอันนี้อาจจะใจเย็นแล้วก็อย่างหนึ่ง นี่รออยู่สามปี
ไม่รู้วิธีการสืบหาทรัพย์สินโดยทั่วไปก็ต้องไปจ้างบุคคลภายนอก
เขามีสำนักงานที่รับจ้างสืบทรัพย์บังคับคดีเยอะแยะไป
มีหมดนะทุกจังหวัดนะ นะครับคนที่ก็รับจ้างสืบทรัพย์บังคับคดี
มีเยอะแยะฮะเขาก็จะมีวิธีพิเศษ วิธีการปลอมตัวอะไรยังไง
เพื่อให้รู้ข้อมูลต่างได้มาแล้วก็หลังจากนั้นก็มาบังคับคดี
อุ้ย ครับ คือกลายเป็นว่าเราเป็นเจ้าหนี้เราต้องไปไปจ้างคนที่จะมาสืบ ใช่ครับ
ปลอมตัวเพื่อจะดูว่าลูกหนี้ของเราแล้วไม่จ่ายเงินเนี่ยครับมีทรัพย์สินอะไรยังไงบ้าง
ใช่ครับใช่ครับ เพราะถ้าไปถามไปถามเขาแบบอะตกลงคุณมีทรัพย์สินแล้วจะยึดแล้วเขาคงไม่บอก
ไม่บอกแต่ก็มีวิธีการหนึ่งนะปัจจุบันเนี่ยกฎหมายวิธีวินาการวิธี วิธีพิจารณาคดีทางแพ่งเนี่ย
ภาคบังคับคดีเนี่ย อย่างสมมุติอย่างเงี้ย เราสงสัยว่าอย่างคุณภาคภูมิเนี่ย
น่าจะรู้ทรัพย์สินของลูกหนี้ ก็ไปยื่นคำร้องต่อศาลให้เรียกให้ศาลเรียกภาคภูมิมา
มาที่ศาลนี้ ให้มามาตอบคำถามศาลคุณรู้ไหมเอาทรัพย์สินของลูกหนี้อยู่คุณหรือเปล่า
ได้ไต่สวนไต่สวนหาทรัพย์สินได้เนี่ยพี่น้องประชาชนยังไม่ทราบไง
เพื่อจะถามคนอื่นที่คิดว่าเขาน่าจะรู้ว่าลูกหนี้ของเราเนี่ยมีทรัพย์สินอะไรบ้าง
ใช่เพราะเดี๋ยวนี้เวลาใครก็แล้วแต่เป็นลูกหนี้หรือโกงสำเร็จแล้วก็
เอาทรัพย์สินใส่ชื่อเพื่อนเมียน้อยโนมินีอะไรต่างๆเนี่ย
เยอะแยะมากมายเป็นนอมินีนะตัวเองก็ใช้ชีวิตหรูหราล้มบนฟูก
เนี่ยก็ไปยื่นคำร้องต่อสารเรียกบุคคลที่เราสงสัยว่าคนนี้
ถือทรัพย์สินแทนลูกหนี้หรือเปล่าให้ศาลไต่สวนได้ ทำได้นะครับ
แล้วมีระยะเวลาไหมอ่าอย่างที่พอสารท่านมีคำตัดสินแล้ว
ครับแล้วเราต้องทวงภายในต้องจัดการให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดทั้งหมดเนี่ย
ภายในกี่ปีกี่ปีมีอายุความไหม ระยะเวลาหลังจากศาลมีคำพิพากษาแล้ว
เขาไม่เรียกอายุความเขาเรียกระยะเวลาในการบังคับคดี
สิบปี ครับ ครับก็เหลืออีกเจ็ดปี สิบปี อันนี้ผ่านมาสามปี
ท่าทางสามปีผ่านมา ปอตอนนั้นคงท่าทางดูคงไม่ได้แล้วล่ะ
หรือยังไงใช่หนูก็คิดว่าแม่น่าจะไม่ได้เงินคืนแล้วจะทำยังไงดี
ก็เลยทำเรื่องเริ่มสืบทรัพย์ค่ะ ก็คือกระบวนการที่อาจารย์บอก
ครับก็ไปตามสำนักงานที่ดิน อย่างบ้านเนี้ยภูมิลำเนาลูกหนี้
อ่าอยู่ที่อำเภออะไร อ่าอำเภอ บ้านโป่ง บ้านโป่งป่ะ
ก็ต้องไปสำนักงานที่ดินที่จังหวัดราชบุรีสาขาบ้านโป่งหรืออะไรก็ว่าไป
ก็เอาชื่อนามสกุลเลขสิบสามหลักเข้าไปเดี๋ยวเขาก็กดคอมพิวเตอร์อะไรมันก็ออกมาแล้ว
บ้านที่ไปทุบเนี่ยอยู่ที่บ้านโป่ง บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีใช่
ตอนนั้นไปสืบไปสืบแล้วเจอได้ยังไง ก็ จ้างคนสืบแล้วค่ะ
นี่เหมือนที่อาจารย์เดชา ทำเองไม่ได้หรอกมันมันต้องมีความรู้ความสามารถพิเศษ
เหมือนเวลาจะจับคนร้ายเนี่ยก็ต้องให้ตำรวจไปจับไม่ใช่
ตำรวจให้ประชาชนที่แจ้งความให้คุณช่วยไปจับมาหน่อยอะไรไม่ได้นะ
ความเชี่ยวชาญมันต่างกัน แล้วไปสืบแล้วรู้ว่าเขามีทรัพย์อะไรบ้าง
ก็เบื้องต้นก็คือเจอบ้านหนึ่งหลัง ค่ะเป็นบ้านก็คือ บ้านหนึ่งหลัง
จำเลยที่สองเป็นเจ้าบ้านคนค้ำ ค่ะ แม่ของลูกหนี้หลักของเรา
ที่เป็นคนค้ำค่ะมีบ้านหนึ่งหลังใช่ค่ะเจอบ้านเจอบ้านค่ะแล้ว
ก็เลยทำทำเรื่องเอาแล้วตัวเขาไม่ตัวเขาไม่มีเลยเหรอ?
ไม่ไม่มีค่ะสืบแล้วยังไม่เจอ ตัวสามีเขา ที่มาค้ำในก้อน
ก้อนที่สองสองหมื่นกว่าก็ไม่มีค่ะก็เหมือนเขาน่าจะรู้เรื่องกฎหมายพอสมควร
เอาเป็นว่าเจอของของแม่เขาที่เป็นคนค้ำมีบ้านหลังนึง
อ่านี่ใช่ไหม แล้วปอก็ไปหาเลยเหรอปอไปไปตามที่อยู่เลยเหรอ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะหนูเป็นคนถ่ายรูปเองเลย นี่นานหรือยังอันนี้ที่ไปถ่าย
ก็ก่อนทำเรื่องอะค่ะก่อนทำเรื่องบังคับคดีอันนี้ก็ขับรถไปถ่าย
ช่วงไหนช่วงไหน ประมาณต้นต้นเดือนตุลาค่ะ ปีนี้นะ
ปีนี้ค่ะ ค่ะ อ่าตุลาหกห้า ปอก็ไปเจอตรงนี้เจอเสร็จแล้วยังไงต่อ
ก็ ก็ บอกกับคนที่ที่ที่จ้างเขาเดินเรื่องอะค่ะก็ส่งรูปให้เขาดูว่า
เราเจอบ้านแล้วก็คือว่าเขามีบ้านแต่ว่าให้เขาไปสืบว่า
ใครเป็นเจ้าบ้านกันแน่ก็เลยรู้ว่าจำเลยที่สองเป็นเจ้าบ้าน
ก็เลยทำเรื่องค่ะ อ้าวแล้วนี่ยังไงอะ ก็ไปถึง เหลือแค่เนี้ยค่ะ
ไม่เหลืออะไรเลย เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่อง
ทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่ง
เป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง